ท่านผู้ชมครับมีวัยรุ่นที่สุรินเนี่ยเป็นคู่อริกัน
ไปเจอกันตอนที่มีงานหนังกลางแปลง
ก็แน่นอนแล้วฮะไล่ตามมีเรื่องมีราวกัน
สุดท้ายเนี่ยยิงกันตายนะฮะตายไปหนึ่งเจ็บอีกหนึ่ง

คนที่โศกเศร้าเสียใจก็คือพ่อคือแม่
น้องที่เสียชีวิตอายุสิบเจ็ดปีนะครับ

ชื่อธีรวัตรนะฮะชื่อจริงชื่อเล่นที่บ้านเนี่ยคือบาสแต่เพื่อนเรียกตีนะ
ถูกยิงเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
อีกคนที่เจ็บเนี่ยอายุเพิ่งสิบห้า โอ้ ชื่อเจมส์นะ
คือตีอายุสิบเจ็ดเนี่ยถูกยิงกระสุนนี้เข้าหลังกับสะโพกนะฮะสองนัดนะครับ
บาดเจ็บสาหัสเขาก็รีบช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเสียชีวิต
ส่วนเจมส์อายุสิบห้าที่เจ็บเนี่ยถูกยิงกระสุนเข้าแผ่นหลังเหมือนกัน
ตอนนี้อาการยังสาหัสนะฮะ ส่วนนี้คือตีนะครับ ค่ะ
เหตุการณ์ที่ถูกยิงคือคืนแปดกุมภาพันธ์นะครับ
จุดเกิดเหตุเป็นถนนแถวร้านค้าวัสดุก่อสร้างแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่บ้านประทุนตำบลแตนอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ
แต่ถ้าเกิดไล่ไปเนี่ยตำรวจบอกว่าเหตุการณ์เนี่ย
มันเริ่มจากคืนเจ็ดกุมภาพันธ์ก่อนค่ะนะ
คืนวันนั้นมีการฉายหนังกลางแปลงที่หมู่บ้านกระโพตำบลแตนนะ
กลุ่มวัยรุ่นเขาก็มาดูหนังกลางแปลงกัน
สุดท้ายก็นี่ฮะ คู่อริเจอกัน ยกพวกตะลุมบอลต่อยตีกันในงาน
ก่อนที่จะแยกย้ายกันไป อีกคืนนึงคืนต่อมาแปดกุมภาพันธ์สี่ทุ่มครึ่ง
คราวนี้มาไล่กันอีกมาตามเอาคืนกันอีก
ฝั่งนึงจักรยานยนต์มากันสามสิบกว่าคัน
ขี่รถมาตามถนนสายจอมพระศรีขอรภูมินะครับ
แล้วมีรถกระบะคันหนึ่งขับตามมาด้วย
คาดว่าตอนนั้นฝั่งนี้คงมาตามหาฝั่งของผู้ตายผู้เจ็บ
ที่มีเรื่องต่อยตีกันเมื่อคืนวันที่เจ็ด
แล้วก็มาเจอฝั่งคนตายคนเจ็บนะฮะตอนนั้นกำลังขี่รถอยู่บนถนนพอดีนะครับ
ก็เลยยกพวกไล่ยิงกันนะฮะ
ฝั่งของกลุ่มที่มาไล่ยิงเนี่ย
ก็เอาปืนเนี่ยไล่ยิงฝั่งกลุ่มของรถคนเจ็บคนตายนะครับ
จนเขาโดนกระสุนเนี่ยไปสองคนนะครับ
ส่วนคนเจ็บเองตอนนั้นก็นอนหายใจรวยรินอยู่ที่ถนนนะฮะ
คนตายเองก็นี่ฮะ ล้มฟุบอยู่ที่ข้างทางชาวบ้านเขาก็ออกมาดูกัน
กลุ่มที่ก่อเหตุก็พากันหลบหนีไปตามสูตรนะ
แล้วต้องมาตายกันด้วยเรื่องแบบนี้เหรอเนี่ย
วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับ
จุดเกิดเหตุนี่ฮะถนนสองเลนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เยื้องจากร้านวัสดุก่อสร้างนะฮะ
กล้องวงจรปิดแถวนี้ บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ไม่ได้นะครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครในตอนเกิดเหตุ

ชาวบ้านอยู่แถวที่เกิดเหตุบอกว่า
เมื่อคืนวันเกิดเหตุเนี่ยก็คือช่วงกลางดึกแปดกุมภาพันธ์เนี่ยนะฮะ
มีเสียงปืนเสียงระเบิดดังขึ้นหลายนัดแล้วเสียงมันเงียบไป
จากนั้นก็มีเสียงผู้ชายที่ขี่จักรยานยนต์มานะ
พูดตะโกนถามบอกไอ้หนุ่มเป็นยังไงบ้างไหวไหม

ก่อนที่เสียงของผู้ชายคนนี้จะพูดขึ้นมาอีกครั้งด้วยความตกใจบอก
เอ้านี่โดนยิงนี่ว่ะนี่ฮะ
ชาวบ้านท่านนี้ก็เลยบอกถึงตัดสินใจออกมาดู
แล้วก็พบว่า ผู้ชายที่ขี่จักรยานยนต์มาจอดถามจอดดูเนี่ย
เขาดึงตัวคนเจ็บที่ถูกยิงจากกลางถนนมาไว้ข้างทาง
เพราะกลัวจะถูกรถเนี่ยมาทับซ้ำ
นี่สุดท้ายเนี่ยตายไปหนึ่งเจ็บหนึ่งนะครับ
วัยรุ่นชายวัยสิบหกปีคนนึงบอกกับติผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้คือน้องคนนี้เป็นเพื่อนของคนเจ็บคนตายนะ

น้องบอกว่าตัวน้องกับเพื่อนรวมสิบคนไปดูหนังกลางแปลง
แล้วไปเจอกลุ่มคู่อริที่มีกันสักยี่สิบคน ขี่รถออกมาจากงาน
แล้วฝ่ายนั้นพอเห็นฝ่ายของพวกเขาเนี่ยมีคนตะโกนเลยบอกนี่ไงไอ้พวกนี้ไง
เพื่อเปิดทางหนีคุณรัชพร แล้วก็พากันขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
ซึ่งในคืนวันนั้นคือเจ็ดกุมภาพันธ์นะ

แต่พวกนี้ก็ไม่ได้ตามมาต่อ วันรุ่งขึ้นคืนแปดกุมภาพันธ์
น้องบอกผมยอมรับว่ากลุ่มพวกผมเนี่ยซึ่งก็มีตีผู้ตายด้วยเนี่ย
ย้อนกลับมาที่งานอีกรอบเพื่อมาตามหาฝั่งนั้น
เพราะยังแค้นใจอยู่ที่เมื่อคืนเนี่ยทำให้เพื่อนผู้หญิงเขาตกรถระบาดเจ็บ
ซึ่งตีเองก็พกมีดไปด้วย ส่วนเพื่อนอีกคนนึงก็พกระเบิดปิงปองไปด้วย
เพื่อไว้ป้องกันตัว พอมาถึงหมู่บ้านที่เขาฉายหนังกลางแปลงกันเนี่ย
ไม่เจอฝั่งคู่กรณีก็เลยพากันขี่รถกลับ
ขี่รถออกมาบนถนนได้พักเดียวคุณรัชพร เจอฝั่งนั้นมากันเต็มเลย
โอ้โห นี่ฮะเพื่อนก็เอาระเบิดปิงปองเนี่ย
คือโยนใส่ถนนเล่นด้วยจังหวะนั้นน่ะ นะแล้วฝั่งนั้นเนี่ยก็ขับรถกระบะไล่ตามเลย
จักรยานยนต์แบบขี่ตามมาอีกเยอะแยะไปหมด
แล้วคนในรถกระบะเนี่ยชักปืนยิงใส่กลุ่มพวกเขาเนี่ย
ห้านัดด้วยกันค่ะซึ่งกระสุนเนี่ยมันโดนเจมส์วัยสิบห้าปี
เข้าหลังค่ะบาดเจ็บสาหัสส่วนคันของน้องคนนี้ที่เล่าให้ติฟังเนี่ย
มีตีนั่งอยู่ด้วยตีนั่งซ้อนท้ายนะฮะซ้อนสามอยู่
ตีเนี่ยโดนด้วยฮะกระสุนเนี่ยเข้าตีสองนัด
เข้าคนเดียวเลยในคันนี้เพราะนั่งอยู่หลังสุด
ตอนนั้นก็รีบบอกให้เพื่อนที่เป็นคนขี่น้องคนนี้นั่งกลางนะบอก
หนีก่อนหนีก่อนนะคือมารู้อีกทีว่าตีถูกยิง
ก็คือตอนที่ตีหมดสติแล้วตกรถไปเลย
ก็เพื่อเอาไปป้องกันตัวเลยครับตอนแรกที่ไปกะจะไม่ได้ไปบ้านนั้นครับ ปกติผ่านมาเคยมีปัญหาแบบนี้กับกลุ่มอื่นไหมครับ มันก็มีครับแต่ว่ามันไม่ได้หนักอะไรขนาดนี้ครับ อืมแต่ครั้งนี้ที่จะกลับไปเคลียร์เพราะว่าเขามาทำผู้หญิงใช่ไหม อืมแล้วเราคุ้นหน้าเขาไหมกลุ่มเนี้ยที่ ใช่ครับ เขาตีเพื่อน ไม่คุ้นครับไม่รู้จักกันไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนครับรู้สึกผิดครับเสียใจครับที่กลับไปช่วยเพื่อนไม่ได้ครับ
น้องเอ้ย คือ แม่
คือถ้าไม่แบบไม่ไปเอาคืนอะไรกันด้วยนะ

น้องที่ฟังอยู่ก็ฟังไว้เป็นอุทาหรณ์นะฮะ
สุดท้ายเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยพอมันสูญเสียไปเนี่ย
มันเรียกร้องอะไรกลับคืนมาไม่ได้แล้วนะครับ
คือเอาจริงว่าตายแล้วมันก็จบตรงนั้นนะคะ
ไม่ได้มีใครมาสะดุดีหรือว่าสันเสริญหรืออะไร
มันมีแต่คนเสียใจนะคะคือพ่อกับแม่

ก็ต้องมาเสียชีวิตอยู่ข้างถนนอย่างนี้
ศพของตีนะครับทางครอบครัว
รับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ
ที่สาราประชาคมหมู่บ้านนะฮะ
แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า

พรุ่งนี้จะมีพิธีชาปนกิจนะครับ

เพื่อหาเงินส่งให้ยายกับน้องในเรียนหนังสือ

ที่สุรินนะครับท่านผู้ชมครับ

ก่อนเกิดเหตุลูกเพิ่งโทรมาหานะอ่า

รับโทรศัพท์บ้างนะลูกนี่ฮะ

อยู่ที่ไหนลูกอะไรยังไง
มีงานทำหรือยังไปทำงานบ้างนะลูก

นี่ไม่ได้ไปไหนนะไม่ได้เที่ยวด้วย

ตั้งใจทำงานซะหาเงินหาทอง

เดี๋ยวลุงเขามีงานให้ทำนะฮะ

เกิดเหตุแม่บอกมีเพื่อนลูกโทรมา
อ่า

เอาอยู่ดีลูกถูกยิงได้ยังไง

ใครใช้มือถือตีโทรมาอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ

หนูก็ไม่รู้ว่ามันมัน

ทำไมต้องไปเคลียร์ทำไมต้องนัดไปเคลียร์อะไรอย่างนี้

จะคู่อริหรือเปล่าเราไม่รู้อีกนั่นแหละ

แล้วก็ตอบไม่ได้ว่ามีปัญหาอะไรกัน
ถึงทำน้องได้ขนาดนี้
กว่าจะดูแลกว่าจะเลี้ยงโตมาลูกเราทั้งคน จะฆ่า
แกล้งกันง่ายแบบนี้มันก็ไม่ใช่ เขาก็ไม่ได้ไปทำผิดอะไรมากมายต่อต่อเขา คุณแม่ก็บอกว่า
เนี่ยเพื่อนก็บอกเนี่ยไปเคลียร์กันอีกรอบนึงใช่ไหม

อันนี้ก็ต้องยอมรับนะว่าก็ทั้งสองฝั่งอะนะ
คือแม่ก็ยังถามเลยว่าแม่ก็ไม่เข้าใจ

มีเรื่องกันก่อนแล้วคืนวันที่เจ็ดคืนวันที่แปดเนี่ย

สุดท้ายอีกฝั่งหนึ่งก็มาเหมือนกัน
แต่ทีนี้เอาปืนมาด้วยกระหน่ำยิงเลยนะฮะ

ขอรภูมินะครับบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ที่ไปเจอกันในงานหนังกลางแปลงนะฮะ

ตอนนี้เรียกผู้เห็นเหตุการณ์

สิบกว่าปากนะครับกำลังไล่
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดต่าง